ก็ตาม หลักการเหมือนกันเลยก็คือทำอย่างไรให้เขามีความรู้สึก
อุ่นใจมีความรู้สึกชีวิตที่มั่นคงและ

ส่วนหนึ่งนี่หมอเข้าใจว่าโรงเรียนอาจจะต้องช่วยนิดหนึ่ง
สิ่งที่ผู้ใหญ่จะต้องช่วยเนี่ยคือการไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำ
แล้วก็ในขณะเดียวกันเองผู้ใหญ่อาจจะต้อง เอ่อนำเด็ก
ซึ่งอยู่ในเรียกว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นเองเนี
แล้วเวลาดึงวัยรุ่นเหล่านี้เข้ามาชวนในการที่จะพูดคุยกัน
ต้องไม่ใช่นำมาพูดคุยกันเป็นแบบกลุ่ม แยก
กลุ่มธรรมชาติของเด็กวัยรุ่นเนี่ยเวลาเขาอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเน
บางทีเขาจะมี พลัง แล้วก็
ไม่ได้ใช้สมองส่วนคิดในการจัดการ
จะเรียกว่าว่ากันไปตามกระแสของเพื่อน
การที่คุณครูดึงเด็กเหล่านี้สมมติมีสักสี่ห้าคน
ดึงเด็กเหล่านี้ได้มีโอกาสมาพูดคุย

อย่างเงี้ย ตอนเนี้ย

ทำยังไงไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นมา